ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีนะครับ
กระทรวงการคลังนะก็เสนอครม.ให้ยกเว้นภาษีนะ
เมื่อซื้อสินค้าในประเทศไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โอ้โห ข่าวนี้ออกมาช่วงท้ายๆของวัน
ครับวันนี้ตาโตกันใหญ่เลยนะฮะ

รวมถึงเร่งเดินหน้าโครงการการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์
ภายในไตรมาสที่สองของปีหน้า ต้องสำเร็จเป็นจริงนะครับอืม
เรื่องนี้คุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็เปิดเผยนะครับว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ
แผนการพัฒนาระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติ
เพื่อจะผลักดันการใช้เงินสดในประเทศให้น้อยลง
แล้วก็หันมาใช้การชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์
ในความหมายคือไม่ได้เป็นการไปลดการใช้เงินนะ

คือแทนที่ต้องใช้กระดาษธนาคารในประเทศไทยต้อง
พิมพ์แบงค์ออกมาโอ้โหปีปีนึงก็ประมาณเยอะมากนะฮะ

ไปก็ต้องไปเคลมคืนได้นะจากเจ้าของบัตรว่ากันไป โครงการนี้นะครับนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ ก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับภายใน หนึ่ง ปีครึ่ง โดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่
ไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไปนะครับ

ธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทย
แล้วก็ธนาคารพาณิชย์ทั่วประเทศ
ก็จะรับเอาเรื่องนี้ไปดูแลนะครับ

สถาบันการเงินทั้งหมดจะเป็นผู้ดำเนินการ
ในการจัดหาและก็ขยายเครื่องรูดบัตร
ให้ครอบคลุมทั้งร้านขนาดใหญ่

ความสะดวกให้กับประชาชนเข้าถึงได้ง่าย และครอบคลุมทั้งประเทศด้วยนะครับ จริงเรื่องนี้เนี่ยยังไม่มีรายละเอียดนะฮะ แต่ว่าเมื่อทำแผนแล้วผมก็คาดว่าน่าจะครอบคลุมไปถึงเรื่อง mobile payment ก็คือการเอาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนยุคใหม่ๆเนี่ย ครับ

ไม่ต้องไปออกบัตรพลาสติกแล้วฮะ
เอาฝาหลังเนี่ยอังเข้าไปกับเครื่องอ่านบัตร
ก็ สามารถที่ จะ ตัดเงินได้เหมือนกัน แตะจ่าย แตะ จ่าย อื
เป็นการแตะจ่ายนั่นเองนะครับ
แม้ใช้เงินลงทุนเบื้องต้นไป สามพัน ล้านบาท

จะทำให้ประเทศประหยัดค่าใช้จ่ายได้รวมกัน
ถึงปีละ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท

แล้วก็ด้านธุรกิจอีก สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ
ตรงนี้ก็รวมไปถึงเรื่องของการจัดพิมพ์แบงค์ธนบัตรต่างๆ

หลายท่านคงทราบว่าจริงๆแล้วธนบัตรของทุกๆประเทศเนี่ย

อันนี้เรียกว่าพิมพ์เกินราคาหน้าบัตรนะฮะ ในใน ครับ
ในฉบับธนบัตรที่ราคาถูกนะฮะ

พิจารณามาตรการภาษี
เพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปี
โดยให้ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา

ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เริ่มวันศุกร์นะฮะ ไปจนถึงสิ้นปี ครับ
โดยให้มีหลักฐานการซื้อสินค้า
หรือบริการเป็นใบกำกับภาษี
แต่ไม่รวมการซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

สำหรับการเติมยานพาหนะ
อันนี้ความหมายก็คือคุณไม่ได้ลดทันทีนะ
คุณเอา ใบเสร็จ

เอาไปแนบกับการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา

ประกันชีวิตอะไรต่างเพื่อเอาไปลดหย่อนนี่แหละ
คล้ายภาษีท่องเที่ยวในประเทศ หมื่นห้าพัน เหมือนกัน

ตรงนี้ก็เดี๋ยวปีหน้าช่วงประมาณเดือนมีนาคม

อันนี้ก็บอกว่าเป็นการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา

สำหรับการซื้อสินค้าและบริการ

เชื่อว่าโอ้โหหกวันนี้เจ็ดวันนี้

ส่วนมติครม.เศรษฐกิจนะครับ

ได้แก่เรื่องการอนุมัติการจัดตั้งกองทุน
เพื่อจะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน
วงเงินเริ่มต้น หนึ่งหมื่น ล้านบาท

ให้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง

มีการอนุมัติงบประมาณขับเคลื่อน

ผ่านกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง
อีก หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
นะครับแม่นี่ขนาดยังไม่ได้แถลงผลงานนะครับ
แต่มติคอรมอด้านเศรษฐกิจวันนี้
ก็ถือว่ากระตุ้นไปได้เยอะทีเดียวครับ